อ่าเห็นไหมมาแล้วเนี่ย จะมาบานอยู่ที่ สิบจุดห้าหนึ่ง ห้าสอง
ห้าหนึ่งมันลงรถเนี่ย อันห้าหนึ่งเปิดประตูแล้วห้าสอง
ห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดได้นู้ ตามกัน นี่ไปดูบัวจับก้นกล้องหน่อยเดียวเท่าไหร่ เนี่ย
อันนี้ไม่ไม่มันสองสองนะ ทีนี้ไอ้สามแยกมันก็ต้องสองสองกว่า
ถูกไหมอะมันไม่ใช่ว่า จะไปคันหลังเอาโอเคมันไปนั่นแหละเอา
อ่า
ไม่มันไม่มัน
ไกลคือมั้ง
Mana bang?
ออกจากตึกยี่ออกจากตึกยี่อะไรกูโดน